ความมันที่คุณสัมผัสได้คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดนะครับ
มุมแดงนี่พระเอกหนังจีนมาเอง อุ้ยเซียวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ส่วนน้ำเงินเกรียงไกรต่อศิลาชัย วิสิฟอนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงครับ
มีฮึดกว่า ส่วนทางด้านเกรียงไกรต่อศิลาชัยเป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรง
คู่นี้ศอกแลกเข่านะครับไม่รู้ว่าของใครจะคมกว่ากันห้ามพลาดนะครับ
ช่องที่ปุ๋ยนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน